แล้วก็ที่สำคัญที่คุณผู้ชมส่งข้อมูลเข้ามา

ดูเหมือนว่าอยากจะรู้แล้วล่ะว่านะคะว่าวันนี้เนี่ย

สมฤษีเนรที่พระนครศรีอยุธยา
โอ้โหไปส่องเลขเด็ดกัน

ธาตุพุทธคุณบริเวณริมถนนสายบางปะอิน

ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซที่
เซียนตัวเลขเข้าไปกันบ่อยนี่แหละ
นี่เขาเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ

งวดที่ผ่านมาก็ถูกเลขห้าสามกันไปตรง
รงหนึ่งในผู้ที่โชคดีนะคะ
ก็คือนายพชสิทธิ์สร้อยทองอายุสี่สิบสองปีเนี่ยค่ะ

แล้วก็นางพิชยาพัฒน์สร้อยทองอายุสามสิบแปดปี

เตรียมจุดประทัด ถูกต้องค่ะเขามาแก้บนเพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยบอกว่า แสดงว่าจะมาแก้บน
ที่อาสมแห่งนี้นะเขามาสี่ครั้งแล้วค่ะ

ได้รับเงินไปสี่งวดแล้วรวมกว่าหนึ่งแสนบาท
ส่วนเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์นี่คุณผู้ชมคะ
ฟังดีๆนะศูนย์อ่ามีสอง

แล้วอะค่ะ คือมี ทุกเลขเลยค่ะนะฮะ

ไปที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ที่วัดไซย้อยตำบลโพทอง
ซึ่งเป็นที่ตั้งของ ตะเคียนทองแม่พัสรา

มีคนเข้าร่วมพิธีสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้แม่พัสรา
แล้วก็ถวายบายสีเครื่องเส้นไหว้
โดยสิ่งที่แม่พัสราโปรดปานก็คือดอกบัวสีขาว
แล้วก็ชุดไทยเมื่อกี้เห็นแล้วแขวนเรียงรายกัน
ชุดไทยเนี่ยเป็นสีขาว ใช่ฮะ สีขาวหมดเลย
ที่ผ่านมามีคนนับร้อยรับทรัพย์จากเลขสามห้าห้าสามเหมือนกันนะครับ
ด้านของนายพิชยพงศ์เขตรการผู้ที่เป็น
ผู้ที่สามารถสื่อกับแม่พัสราได้เขาบอกแบบนี้
แล้วก็อ้างว่าเคยเป็นคู่ครองในอดิตชาติของแม่พัสรา
บอกว่างวดนี้นะฮะเลขเด็ดก็คือสามห้าเก้าแล้วก็สามเจ็ด
ส่วนทะเบียนรถของนายพิชยพงศ์เอง
ค่ะสามเจ็ดเหมือนกันนี่ เออและทะเบียน
รถขนบายสีมาถวายเจ้าแม่เนี่ยนะฮะ ก็คือบใบไม้มม้าหกสองห้าศูนย์กำแพงเพชรนะครับแล้ว เขาเขียนอะไรอยู่เนี่ยฮะ เออเขาเขียนอะไรก็ว่ากันไปค่อยๆดูหน่อยนะฮะ ครับ อือฮึเออ อ๋อ เป็นเลขไทยนะคะ เออ อา สามห้าเก้า อันนี้ไงที่เขาเขียนไงคะ ทีนี้ ครับ
กำแพงเพชรอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้ของคุณสืบสกุลนี่แปดร้อยกว่าปี

ทีนี้ที่ฉันพาไปดูที่อำเภอคลองขลุงค่ะคุณผู้ชม

เมื่อกี้ของคุณสืบสกุลแปดร้อยกว่าปีใช่ไหม
ที่นี่ สี่ร้อยสิบเก้า ปีค่ะ
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองแม่ขันทอง

ใหญ่มากยาวมากคุณสืบสกุลยาวสิบห้าเมตรครึ่ง
กว้างเนี่ยสองเมตรกว่า
ซึ่งไปเจอในพื้นที่ของคุณตาเฉลิม
คุณตาเฉลิมอายุเจ็ดสิบห้าปี

อยู่ที่หมู่สองตำบลท่าพุษา

แล้วงวดที่แล้วเนี่ยนะชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาบ
เขาถูกสามห้าห้าสามทั้งหมู่บ้านเลย
ไฮไลท์ของงานเนี่ยก็คือร่างทรง
เหมือนกับถูกเข้าสิงแล้วก็บอกว่านี่คือแม่ขันทอง
มีการหยดเทียนน้ำมนต์นะคะแล้วก็มีเลข
มีการเขียน เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็เขียน แปดศูนย์ ลงในกระดาษ
ชาวบ้านเขาก็เอาไปเสี่ยงโชคแล้วบอกด้วยนะ
ว่าเดี๋ยวงวดนี้ทุกคนจะโชคดีจะรับทรัพย์แน่นอน

เข้าบ้านกันหน่อยนะคะไม่ใช่คนเข้าบ้านแต่ว่างูเข้าบ้านค่ะคุณผู้ชม
ต่อกันเลยที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งที่ชนแดน
ในอำเภอวังโป่งเนี่ยเขารับแจ้งจากนางหมู่วังศรีอายุ แปดสิบสี่ ปี
เขาอยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ห้าตำบลวังโป่ง

งูค่ะเลื้อยมาติดตาข่ายข้างเล้าไก่
ไปช่วยจับหน่อยขอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปหน่อยนะคะ
ไปก็พบเลยค่ะงูเหลือมตัวใหญ่มากติดตาข่ายพอดี
จับง่ายเลยค่ะเพราะว่าติดตะข่ายอยู่แล้ว
ก็นำออกไปตรวจสอบด้านนอกทีนี้ไปวัดความยาวสองเมตรเศษ
คือจับง่ายนะคุณเพราะมันติดตะข่ายอยู่แล้ว

น้ำหนักของเขาเนี่ยแปดกิโลกรัมค่ะ
ก็นำไปใส่กระสอบปุ๋ยคืนสู่ธรรมชาติ

มาดูงูเหลือมแล้วก็มาดูบ้านเลขที่บ้านด้วยนะคะ
เพื่อที่จะนำทั้งความยาวน้ำหนักงูเลขที่บ้าน
ไปซื้อสลากกันหวังโชคค่ะ
ครับ อ้าวไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับ

เขาก็มากราบไหว้ขอพรขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้
สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว สูง สามสิบห้า นิ้ว
น้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมนะครับ
ที่สร้างในพิธีเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่
ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
อ้าวผมไม่เห็นเห็นพระเลย

มัวแต่ส่องขันน้ำมนต์ นะฮะ ค่ะ
เอามาให้ดูก่อนไง เนี่ยฮะ
ขันน้ำมนต์เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นไป
ดิฉันเห็น คุณเห็นได้ไงไหนเจ็ดไหนเจ็ดของคุณ
ไหนเจ็ดฮะ อ๋อเหรอ เจ็ดแต่แท่งหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็บอกมาแบบนี้แหละจะเจ็ดก็มีหนึ่งก็มีสี่ก็มีเจ็ดกับหนึ่งเนี่ยเด่นชัดมากเลยนะครับ
ก็ประชาชนที่มาดูก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะฮะ เออ
คุณผู้ชมรู้จักต้นฟักเพกาไหมคะ
ดิฉันไม่รู้ก็เลยจะขอดูภาพหน่อยว่าเป็นยังไง

ชาวบ้านเขาไปมุงดูต้นฟักเพกาสีเหลือง
นี่สีเหลืองใช่ไหม เออ ขึ้นอยู่ ที่สวนหลังบ้านของนาย จรัสคัมภีพจน์ อายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะสีเหลืองทองเลย มันเป็นฝัก เพกาที่เรากินอย่าง เงี้ยครับครับ
บ้านเลขที่ของคุณตาจรัสเนี่ยบ้านเลขที่สี่
อยู่ที่ชุมชนเด่นพิชัยถนนเลียบทางรถไฟที่สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
น้องชายของคุณตาจรัสเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะอายุจะเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เคยเห็นต้นฟักเพกาสีเหลืองเป็นครั้งแรก
วัดความสูงหน่อยละกันอ๋อที่แรกมองไกลๆดิฉันคิดว่าสีขาว
พอมาดูใกล้อ๋อมันแบบเหลืองอ่อนแบบนี้

เขาวัดความสูงได้สามสิบเซนแล้วก็มีกิ่งแตกออกจากลำต้น
คุณผู้ชมดูหกกิ่งค่ะมีใบใบก็นับมาให้นะจ๊ะ
ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดใบค่ะ
ก็ต้นฟักเพกาจริงเป็นสมุนไพรนะเป็นไม้ยืนต้นเป็นสมุนไพรนะฮะ
ก็ใบสีเขียวปกติแต่คราวนี้พอมันออกมากลายเป็นสีเหลืองเลย

จากฟักเพกามาต่อกันที่หลักกิโลเลยค่ะ
นี่เป็นหลักกิโลจอมปลวกเนี่ยเขามามุงดูกันรถติดยาวนี่นะ
เหรออันนี้คือมารอดูหลักกิโลอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่อะคุณเนี่ยค่ะหลักเนี่ย ที่จังหวัดสุรินทร์
นี่คือหลักกิโลจริงแต่ว่ามีจอมปลวกขึ้นอยู่บนยอด
อยู่บนยอด ของหลักกิโลค่ะ อ๋อ
คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยมาขอเลขไปเสี่ยงโชคกัน

อยู่ที่ถนนระหว่างบ้านหนองหินบ้านตรึมที่อำเภอศรีขอรภูมิ
ไปขอเลขเด็ดกับหลักกิโลจอมปลวกเขาตั้งชื่อแบบนี้นะคะ
ให้โชคติดกันมาสิบกว่างวดแล้ว
ไปดูตัวเลขในหลักกิโลค่ะไปส่องส่องส่องกัน
มีทั้งสอง สอง หก แปด แปด แล้วก็เจ็ด
คือเป็นเลขบอกระยะทางนะคะ ที่อยู่ที่หลักกิโลนั่นแหละครับ
ออกมาสองแปดหกชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ก็รับงวดรับโชคกันไปแล้ว
หลายแสนนะคะบางคนก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ทีนี้พอมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะก็มาแก้บนกันไป

คุณคิดดูสิคนขับรถผ่านไปผ่านมา
กิโลเมตรที่เท่าไหร่เห็นสารก่อนเลยฮะ
เห็นสารก่อนเพราะว่าสารมาตั้งแล้ว
อย่างที่บอกไปเป็นสารเรือนไทยมีบันไดเก้าชั้นนะคะ
ให้เป็นที่อยู่ที่พำนักของเทพธิดา
สถิตอยู่ในหลักกิโลจอมปลวกให้โชค

ไปสอบถามคนที่ดูแลหลักกิโลจอมปลวกกันหน่อย
อ๋อเขามีคนดูแลด้วยใช่ไหม คะ มีคน ดูแลค่ะ

เขาบอกว่ามีคนมาขอโชคขอลาบกันตลอด

กลางคืนก็เยอะกลางวันก็เยอะ

โอ้โหบอกมาเลยอย่างนี้เหรอ

เอาเป็นว่าไม่บอกเลขคุณผู้ชมเห็นไปชัดแล้ว

อันนี้แปลกมากเพิ่งเคยเห็นนะคะ